เหตุการณ์นี้คือบ้านหลังนี้น่าสงสารมาก
มีคุณตาคนหนึ่งอายุจะแปดสิบแล้วนอนป่วยติดเตียง
ปรากฏว่าหลานเขยเนี่ยเมาแล้วอารวาส
ทุบทำลายข้าวของด่ากราดเลย

และจะมาทำร้ายร่างกายก็เลยทำให้ลูกของคุณตา
ซึ่งอยู่บ้านข้างเนี่ยเดินมาห้ามเดินมาปราม
ห้ามแล้วคนที่เขามีอาการคลั่งเมาแล้วอาละวาด
เหมือนจะหยุดก็เลยกำลังจะเดินกลับ
จังหวะนั้นโดนคนที่เขาเมาเนี่ย
ตามไปขู่ตามไปด่าแล้วตบหน้าแล้วก็ชกต่อย
งานนี้คว้ามีดแทงครับมีอาการสาหัสด้วยนะฮะ

ส่วนลูกชายของคุณตาที่มาห้ามเหตุในตอนแรกตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวครับ
นี่น่าจะเป็นปลอกมีดนะฮะที่ตกอยู่บริเวณพื้นหญ้าเนี่ย
คุณผู้ชมครับตำรวจสภศรีนครินทร์ครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์ที่พัทลุง
รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแล้วมีคนถูกแทงด้วย
ปลอกมีดเมื่อกี้นี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปตรวจสอบต่อครับบริเวณพื้นที่รอบๆ
คนที่บาดเจ็บต้นเรื่องคือในเม่น
ในเม่นเนี่ยถูกมีดที่เดิมทีเสียบไว้ในปลอกเล่มนี้ฮะ

โดนแทงเข้าไปที่ราวนมด้านซ้าย
เฉียดอวัยวะสำคัญนะตรงนั้นใกล้หัวใจด้วยค่ะ
นอนอยู่บนเตียงส่งเข้าโรงพยาบาลครับ
แต่อาการน่าเป็นห่วงต้องส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
มีความพร้อมของเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่า
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุงฮะอาการสาหัส

จากการสอบถามเจ้าของบ้านลุงคลายอายุเจ็ดสิบเจ็ดป่วยติดเตียง
ลุงบอกว่าอยู่ที่บ้านกับเมียชื่อว่ายายพาอายุเจ็ดสิบเก้า
แล้วก็มีหลานสาวอยู่ด้วยแล้วก็หลานเขยคือตัวในเม่น
หลานสาวกับเม่นเนี่ยก็เป็นสามีภรรยากัน
ขณะเกิดเหตุเม่นกลับมาจากทำงาน

พอเมาปั๊บมาถึงด่าทุกคนเลยฮะ
นี่คือลุงคลายนะนั่งเล่าให้ฟังบนเตียง

ต้องมีไอวอคเกอร์คอยช่วยพยุงนะฮะ

ด่าไม่พอทำลายข้าวของแล้วขู่ทำร้ายลุงคลายด้วย

เสียงที่ดังออกไปเนี่ยบ้านใกล้ๆ

ไพโรธเป็นลูกของลุงคลายครับได้ยินเสียง

อ้าวเม่นเม่นมีศักดิ์เป็นหลานของนายไพโรจน์นะฮะ
เม่นเขาจะเรียกนายไพโรธว่าน้า

น้าไพโรธเข้ามาเลยบอกว่าเม่นอย่าทำแบบนี้
เบานี่มันดึกแล้วคนเขานอนกันแล้ว

สักพักหนึ่งน้าดุเสียงดังขึ้น

เพราะว่ามาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
จังหวะนั้นเม่นเนี่ยเดินตามหลัง
น้าไพโรธไปแล้วด่าเป็นชุด

ขู่จะตบเสร็จแล้วเนี่ยชกต่อยกันอ้าวคราวนี้

เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็รีบมาช่วยเหลือ

ก่อนที่นายไพโรธจะเข้ามาที่บ้านพ่อ
แล้วก็มามีเรื่องชกต่อยกับหลานเนี่ย
เห็นว่านั่งดื่มเบียร์ย้อมใจอยู่ด้วย
น่าจะเป็นบริเวณหน้าบ้านขอลองดูภาพหน้าบ้านหน่อยนะฮะ
ที่มีโต๊ะม้าหินแล้วก็มีขวดเบียร์ตั้งไว้
บริเวณจุดที่ไปตรวจสอบที่เป็นหน้าบ้านเนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นบริเวณนี้ที่นายไพโรธเนี่ยมาดื่มก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเกิดเรื่องเกิดราวลองฟังเพิ่มเติมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้บ่ายสามโมงเสร็จจนถึงตอนนี้ยังตามตัวนายไพโรธอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ ค่ะ